มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นระยะแต่ก็ไม่ทิ้งช่วง
ค่ะ นะฮะ ก็คือเรื่องของรถสาธารณะนะฮะ
ถูกต้องมีหมดนะรถบ้านรถแบบไหนก็แล้วแต่จักรยานรถยนต์
หรือว่าวินจักรยานยนต์รับจ้างเองที่เขาบอกว่าเขาขึ้นทะเบียนถูกต้อง
ตามกฎหมายค่ะอยู่ในสังกัดของกรมการขนส่งทางบก
ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎกติกาเนี่ยอย่างนี้ไม่เป็นธรรมกับเขา
เขาถูกแย่งลูกค้าใช่แต่มุมของลูกค้าบอกว่า
ที่ขึ้นทะเบียนกันอยู่เนี่ยบางคันนะบางคันก็แล้วกัน
โอ้โหบริการนี้ก็สุดสุดเลย เรียก ค่ะ สุดจะดีใช่ไหมคะ
แกรปดีกว่าสบายใจใช่ตรงเวลาไม่ปฏิเสธค่าโดยสารเป๊ะ
คือผู้โดยสารก็บอกว่าคือผู้โดยสารเองก็ควรจะมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่เหรอ
ว่าจะใช้บริการอะไรก็ได้ที่ถูกใจแล้วก็สะดวกแล้วก็สบายใจที่สุด
แต่คนที่เขาเป็นวินที่ถูกต้องบอกว่าแล้วคุณปลอดภัยเหรอ
เขาเอาคุณไปฆ่าไปแกล้งไปปล้นไปจี้ที่ไหนใครรับผิดชอบ
ขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนจ่ายผสมภาษีค่าอะไรก็ไม่ได้จ่าย
อันนี้มันเป็นปัญหาเรื่อยมาค่ะทีนี้พอแกรปไปวิ่งตรงไหนเนี่ยโอ้โห
ถูกแท็กซี่หรือวินจักรยานยนต์หรือว่า สี่ล้อแดงที่เชียงใหม่นี่ก็เยอะแยะนะ
มีปัญหากันเนี่ยนี่ล่าสุดแถวสาธรณ์ฮะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
วินจักรยานยนต์รับจ้างสองคนเห็นไหมกดเอาไว้ เหมือนตำรวจจับผู้ร้ายเลย
ใช่ นะแล้วเห็นอะไรไหมนะเหลืองน่ะ ป้ายหาเสียงฮะ ป้ายหาเสียง
ของคุณภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป
เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาพอดีโอ้โหนโยบายหลักเลย
น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา
มันช่างขัดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

ก็ไม่ยาวเท่าไหรหรอกประมาณยี่สิบวิ คนที่โพสต์คลิปเอาไว้ในสังคมออนไลน์บอกว่า
เป็นวินมอเตอร์ไซค์แถวสาธรณ์ ทำนักเลงรุมแกรปไบค์
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นวินจักรยานยนต์สองคนจับตัวผู้ชายคนหนึ่งนอนกดลงกับพื้นนะฮะ
อารมณ์ก็เหมือนที่คุณเข็มมาสอนบอกเหมือนตำรวจจับผู้ร้ายแล้วก็กดเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่ปรากฏในโลกโซเชียลต่อมานะฮะ
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ่าแล้วก็บอกว่ากลัวมากที่วินเนี่ย
เอาไม้จะมาตีทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไร
ขณะที่ฝั่งวินก็บอกว่ารู้ไหมว่ารถป้ายขาวเนี่ยไม่สามารถวิ่งรับส่งผู้โดยสารได้นะ
และพวกเราก็ไม่ได้ทำร้ายคุณนะคุณนั่นแหละจะมาทำร้ายผมก่อน
พี่ต้องเข้าใจนะว่ารถป้ายขาวมันรับคนไม่ได้ถูกไหม ใช่ครับ

ถ้าสมมุติว่า เลยครับ อ่า
แต่นี่เขาก็พยายามบอกแล้วนะพี่

ต่อยผม อ่า

คุณจะตีผมก่อนนะ โอ้โหคุณอยู่ทั้งสองสาม
ครับพี่ คนเดียวเลย เออ เขาห้าม ถ้าคุณยังไม่หยุด ห้าม ถ้าผมไม่ห้ามคุณยังไม่หยุดแล้วคุณจะมาตีผมอะเออ ห้ามไม่ล็อกผมอย่างนี้แหละครับห้าม ห้ามห้ามมันล็อกผม เพราะว่า เขา โอ้โห มีมา ผลวิ

หนุ่มกราฟไบท์คนนี้เนี่ยต้องแจ้งความนะ
อย่างนี้เท่ากับว่าถูกทำร้ายร่างกายนะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ใช้บริการเขาใช่ไหม
ที่เขาจะขึ้นรถของใครไปไหนอะไรยังไง
ที่วินจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าป้ายขาวเนี่ยมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารไม่ได้
ประธานโทษคือวินเองก็ป้ายขาวเยอะแยะอะไรอย่างนี้

คือในมุมเจ้าหน้าที่เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เจ้าหน้าที่จะบอกว่า
คุณที่เป็นแท็กซี่หรือวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
จะไปใช้วิธีการสารเตี้ยแบบนี้จัดการกับเขาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการกับแกรปต่าง
แต่ฝั่งของผู้ที่เขาวิ่งวินอย่างถูกต้องเขาก็บอกว่า
โอ้โหแจ้งไปแล้วไม่เห็นจัดการได้สักที

เพราะว่ามาข้ามคงข้ามเขตมารับคนในเขตของเขาเยอะแยะไปหมด
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่

เพราะว่าที่สอนอทุ่งมหาเมฆเนี่ยเขาได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
เล่าให้คุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ
เขามารับลูกค้าชาวต่างชาติคือวันนี้เลยมารับลูกค้าชาวต่างชาติที่บริเวณสาธรณ์ซอยเจ็ด
พอรับเสร็จก็ขี่รถออกมาบริเวณถนนสาธร ผ่านวินจักรยานยนต์รับจ้างกลุ่มหนึ่ง อยู่ๆก็มีวินสองคนเดินตรงมาหาแล้วตะโกนใส่
ซึ่งตอนนั้นเขาใส่หูฟังอยู่แล้วรถมันติดมาก ตอนที่รถมันติดแล้วรถเขาจอดอยู่เนี่ย
เขาก็เลยไม่ได้ยินว่าวินสองคนที่มาเนี่ยมาพูดอะไร แล้วหนึ่งในสองคนนี้ที่มาเนี่ยก็ง้างหมัดเข้ามา จะชกใส่เขาแล้ว
เขาก็เอามือกันเอาไว้หมัดก็ไปโดนที่ช่วงไหล่เนี่ยหนึ่งหมัด หลังจากนั้นก็มีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น
จนล้มลงแล้วเขาก็ถูกบีบคอถูกจับตามคลิป
เขาก็ได้พูดอะไรดังมากเลยพี่ใส่ผมนะครับผมก็ยืนอยู่อย่างนี้ครับ
เดี๋ยวยืนอย่างนี้ครับแล้วเสร็จปุ๊บพี่เขาก็พูดอะไรอย่างแล้วก็ง้างหมัดเข้ามาครับ
แล้วผมก็เอามือเนี่ยครับไปบังตรงช่วงนี้เอาไว้ครับ ตกใจพี่ผมก็ฮึบออกไปก่อนอย่างนี้เลยครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็โดนตรงนี้โดนตรงช่วงนี้ครับหนึ่งหมัดเลยครับตุ้ม
เสร็จปุ๊บผมก็ ปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็ซอยมาอีกนัดหนึ่งผมก็ท่านี้แล้วอะพี่ มันอยู่ท่านี้แล้วอะครับ
ผมไม่มั่นใจว่าผมล้มไปได้ไงนะครับคือว่าผมลอยลงไปแล้วก็ล้มลงไป
ผมว่ากุมไหมครับ แล้วคนนั้นเขาก็ได้มาบีบคอผมด้วยครับตอนช่วงที่ผมลงไปนอนกับพื้นนะครับ
ตามคลิปที่ได้ดูอะครับ แล้วจากนั้นปุ๊บผมก็ขึ้นมาใช่ไหมพี่
แล้วจากนั้นคือมันไม่มีคลิปแล้วครับเป็นเหตุการณ์สดแล้วครับแล้วเขาก็ได้คนที่ใส่โม่งเขาล็อกผมเนี่ยครับ
ด้านหลัง แล้วเสร็จปุ๊บคนที่คนนั้นครับวิ่งไปตรง มันเป็นเสาไฟฟ้าครับ
แล้วก็ไปดึงดึงเป็นแป๊บท่อเหล็กประมาณนี้ครับยาวออกมาครับเพื่อจะมาฟาดผมครับ
แต่ดีที่มีพลเมืองดีตรงนั้นมาดึงพี่เอาไว้อะครับ
ที่เขานั่งคุยนั่งเจรจาอยู่กับพี่วินนะคะ

คือตัวเขาวนรถกลับมาอีกครั้งนะคะ

เพราะรู้ตัวว่าตัวเองผิดที่เอารถป้ายขาวมาวิ่งรับส่งผู้โดยสาร
แต่อนาคตอาจจะต้องผ่านแถวนี้อีก
มาคุยเอาไว้ก่อนเลยมาเจรจาเอาไว้ก่อนเลย
แต่สุดท้ายก็ไม่จบอะค่ะ
ว่าข้างหน้าผมต้องผ่านตรงนั้นผมต้องผ่านจุดนั้น แล้วเขามีตั้งหลายคนผมอยากจะจบเรื่องนี้ ผมจะเข้ามาขอโทษเขาครับ ผมจะเข้ามาขอโทษเขาเจรจาดีเฮ้ยเราผมขอโทษผมผมผมผิดแล้วผมป้ายขาวโอเคแต่ผมก็เลี่ยงไปรับที่อื่นแล้วอ่าพี่อาจจะเห็นผมเป็นแก๊ปอ่าผมอาจจะทำทำผิดต่อหน้าพี่
มาฟังข้อมูลจากฝั่งพี่วินกันบ้างดีไหมคะ

พี่วินรถจักรยานยนต์เบอร์เจ็ดค่ะ

ก็เลยบอกไปว่าวันหลังมาจอดรับตรงหน้าวินนี่เลย

เขาเดินมาถามพี่วินว่าขออภัยนะคะ

แล้วก็มาดึงคอเสื้อพี่วินด้วย

เขาก็เลยล็อกคอเอาไว้
หัวหน้าวินเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้ามาช่วย
สุดท้ายเขาบอกว่าที่เห็นว่าล็อกอะไรกันอยู่เนี่ยนะ
คือมันล้มกันไปทั้งสามคนเลยตามที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ซึ่งตัวในศรีวินจักรยานยนต์เบอร์เจ็ดเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตัวเขาเองก็พิการเคยขาหัก
ทุกวันนี้เดินก็ไม่ค่อยจะสะดวกอยู่แล้ว
จะไปมีแรงสู้กับใครเขาได้ที่ไหน

แค่ว่าอย่างนี้มันก็ไม่มีแบบรุนแรงนะอันนี้เขาเดินมามาถึงกับว่ามึงว่าอะไรกูอย่างเงี้ย
มันก็หมวกกันน็อกปึ้งก็มาดึงคอเสื้อผมอะ
ผมก็กลัวเขาต่อยผมก็ต้องล็อกไว้ล็อกล้มทั้งคู่ทั้งสามคนนะครับ
อีกคนนึงหัวหน้าวินตัวใหญ่เขาไปห้ามไว้
ห้ามไว้ก็ไม่อยู่ก็ล้มทั้งสามเลยครับ
ไม่ใช่ว่าจะไปตบไปตีเขาผมไม่ทำหรอกครับ

ผมเป็นคนพิการแข้งหักผมจะไปสู้ใครได้แล้วครับ อืม

อยู่ดีสองคนเดินเข้ามาหาผมมาพูดอะไรไม่รู้ก็ง้างหมัดจะใส่ผมเลย

แต่ทางนี้บอกเดินลงไปหาเขาก่อน
ใช่แต่ทางนี้เขาไม่รู้เขาพูดประชดหรืออะไรไง
จอดรับลูกค้ามันตรงวินนี่เลยแล้วกัน

อย่างนี้ไง แต่ว่าทางวินเนี่ยบอกว่า ขี่เลยไปนิดนึงแล้วก็จอดรถแล้วเดินปรีมาหาเขาก่อนไงแต่ทางแกร็บไบค์บอกว่าผมจอดอยู่บนถนนนั่นแหละแต่ว่าทางฝั่งวินเนี่ยเดินมาหาผมก่อน ทางวินเขาบอกว่าเอาจริงนะ
ฝั่งพี่วินรถจักรยานยนต์เขาก็เลยบอกว่าอ้าวทำตัวแบบนี้
ให้ไปรับที่อื่นรับไกลวินหน่อยครับ
แต่พวกแก๊ปป้ายขาวไม่เคยฟังเลย
เขาดื้อร้านแบบทำตัวแบบเป็นนักเลงมากเลยครับ
ไม่ใช่ว่าวินมอไซค์เป็นมาเฟียผมว่าแก๊ปไบท์เป็นมาเฟียมากกว่า อ่า
ก็โดยสรุปตกลงทั้งสองฝ่ายเขาก็ ตกลงกันไม่ได้นะฮะ
นายเจษดาฝ่ายที่เป็นฝั่งกราฟไบท์นะครับ
แจ้งความกับวินจักรยานยนต์ทั้งสองคนข้อหาทำร้ายร่างกาย
ซึ่งทั้งสองคนปฏิเสธนะครับ
พนักงานสอบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆ
ก็ได้ให้แกรปไบท์ไปตรวจร่างกาย
เพื่อเอาผลการตรวจมายืนยันเรื่องการทำร้ายร่างกาย
ว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่อย่างไรนะครับ
ขณะเดียวกันก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในบริเวณใกล้เคียงทั้งหมดเลย

ว่าตกลงใครไปหาใครก่อนกันแน่
เพราะแต่ละฝ่ายพูดไม่เหมือนกัน
คือตำรวจบอกว่าถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงยอมความกันได้เนี่ยอันนี้มันก็จบ แต่ทีเนี้ยทั้ง ค่ะค่ะ
ฝ่ายต่างยืนยันว่าตัวเองไม่ผิด ตัวเองถูกมันก็เลยตกลงกันไม่ได้ทีนี้ก็ต้องว่ากันตามกระบวน